คุณผู้ชมดูเรื่องนี้กันหน่อยอะเป็นเรื่องของรถสภาพคนต้องพร้อมรถก็ต้องพร้อม
และถ้าเกิดเหตุกับคนสูงอายุมันจะทำยังไง
เพราะว่าผู้หญิงวัยห้าสิบปีไฟลุกท่วมแบบนี้เลยโอ้โหกับรถคันนี้
แล้วชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเห็นเขาตกใจกันหมดนะคะ
สุดท้ายแจ้งดับเพลิงค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลนครศรีธรรมราช
ฉีดน้ำควบคุมเพลิงรถเก๋งคันนี้ไฟลุกไหม้ท่วมเลย
แล้วก็ควันขโมงนะคะแล้วก็ไปทำการช่วยเหลือคนขับรถ
ซึ่งเป็นคุณป้าท่านหนึ่งอายุห้าสิบปีค่ะ
เจ้าตัวตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่โชคดีนะช่วยออกมาได้ทันคือไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรค่ะเจ้าของรถค่ะ
คุณป้าท่านนี้บอกว่าเขาขับรถมาตามเส้นทางถนนราชดำเนินจะไปที่แยกหัวถนนไปทำธุระตอนนั้นขับขับอยู่ได้กลิ่นเหม็นไหม้เนี่ยมันเหม็นมาก่อนเลย ก่อนที่เขาจะเห็นควันน่ะมันออกมาจากห้องเครื่อง ครับ
ก็เลยรีบจอดรถเลยค่ะแล้วไฟมันก็ลุกท่วมอย่างที่เห็น
ชาวบ้านก็เลยแจ้งดับเพลิงแหละนะคะอะทีนี้ชาวบ้านแถวนั้น
โชคดีเอางี้โชคดีที่คุณป้าท่านไม่เป็นอะไร แล้วชาวบ้านก็เลยไปส่อง ครับ
ไม่ได้ไปส่องดูนะคะว่ารถเสียหายอย่างไร ส่องอะไรฮะ
ไปส่องเลขสิคะคุณสืบสกุลก็วันนี้เป็นวันอะไรล่ะคะ
วันนี้วันที่หนึ่งแล้วนะคะทะเบียนบอกคุณผู้ชมนิดนึงก็แล้วกัน
กไก่ขอไข่หกแปดห้าป้ายทะเบียนจังหวัดกระบี่ค่ะ ครับ
อย่าลืมเรื่องความปลอดภัยในการตรวจเช็คสภาพรถด้วยนะคะ ใช่นะครับ